คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเหตุปะทะกันที่เกิดขึ้นที่วัดที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
วัดบังคลานคือวัดนี้มันมีปัญหาเรื่องของการดำเนินคดีกันอยู่
เกี่ยวกับการขายวัตถุมงคลของวัดก่อนหน้านี้
แล้วก็มีการกล่าวอ้างว่าวัตถุมงคลของวัดน่ะที่ขายไปเงินไม่ได้เข้าวัด
เงินมันหายไปไหนมีการฟ้องร้องกันนะคะ
แล้วก็มีรักษาการเจ้าอาวาสไปแจ้งความกับตำรวจสพโพทะเล
ดำเนินคดีเกี่ยวกับคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็เอาทรัพย์สินคืน
ชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจเขาก็เลยไปปะทะกันไปวุ่นวายกันอยู่ที่วัด

เนี่ยค่ะ ชาวบ้านเป็นร้อยคนนะคะ ก็มีตำรวจมีเจ้าหน้าที่ที่เขาไปปิดหมายบังคับคดี
แต่ตำรวจก็คุมสถานการณ์เอาไว้ได้ เล่าเหตุการณ์คร่าวๆโดยสรุปแบบนี้นะคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อวานนี้มีตัวแทนของรักษาการเจ้าอาวาสวัด
ไปแจ้งความกับตำรวจสพโพทะเล ให้ดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้อง
และเอาทรัพย์สินหรือเอาเงินคืนมาซึ่งเป็นเงินที่ได้จากการขายวัตถุมงคล
แต่เงินนี้ขายแล้วไม่เห็นเอามาเข้าวัดเลยจำนวนตั้งยี่สิบหกล้านกว่าบาทนะคะ
ซึ่งฝ่ายที่ถูกตรวจสอบดำเนินคดีก็คือฝ่ายอดีตเจ้าวาดรูปเก่า
แล้วเขาก็มีชาวบ้านที่เขายังเลื่อมสายศรัทธาอยู่
ถูกต้องเขาก็เลยมาไม่พอใจอะค่ะ
วันนี้เจ้าพนักงานบังคับคดีเขาก็มาดำเนินการบังคับคดี
ตามคำสั่งสารของสารจังหวัดพิจิตรเขาก็ต้องมาทำตามขั้นตอนอะนะคะ
ปิดประกาศคำสั่งสารที่วัดเป็นประกาศเจ้าพนักงานบังคับคดี
เป็นคดีระหว่างโจทย์ที่หนึ่งก็คือวัดฮิรัญญาราม
ที่สองคือพระครูสุทธิวรากรซึ่งก็คือรักษาการเจ้าอาวาสวัดนะคะ
กับนายกิติศักดิ์รัตนวราหะเป็นสวรวมแล้วเนี่ยสิบเอ็ดคนนะคะ
สารจังหวัดพิจิตรให้ขับไล่ลูกหนี้ตามคำพิพากษา
และบริวารที่ไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์ของวัด ห้ามอาศัยหรือชุมนุมในวัด
แล้วก็ตรวจยึดส่งมอบทรัพย์สินให้กับรักษาการเจ้าอาวาสวัดด้วย
เขาก็เลยไม่พอใจการดำเนินการในลักษณะแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหลังจากมีเหตุวุ่นวายขึ้นน่ะนะคะ
ไปที่วัดแต่ว่าวัดก็ปิดประตูแน่นหนาเลยค่ะ
มีการติดป้ายประกาศว่าเปิดตีห้านะ ปิดสองทุ่มนะ
ประตูรั้วหน้าวัดก็มีป้ายประกาศจากเจ้าพนักงานบังคับคดี
อย่างที่บอกนะคะว่าก็ต้องเอาป้ายประกาศไปปะเอาไว้
ตามคำพิพากษาเนี่ยค่ะใบประกาศนี้นะคะครับรายละเอียดก็คือ
สารท่านพิพากษาให้ขับไล่จำเลยทั้งสิบเอ็ดคนและบริวารออกจากวัด
ขนของสิ่งของอะไรออกไปด้วยห้ามมายุ่งเกี่ยวกับวัด
มายุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินวัดห้ามมาพักห้ามมาอยู่ในวัด
มาชุมนุมในวัดห้ามขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของรักษาการเจ้าอาวาสด้วย
อันนี้รายละเอียดของหมายสารที่มาแปะเอาไว้ที่วัดนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าประตูอยู่หน้าวัด
เจ้าหน้าที่ที่เฝ้าประตูก็บอกว่าหลังสองทุ่มวัดไม่ให้ใครเข้าออกแล้ว
แต่ก็ยังมีชาวบ้านที่เขาปักหลักเฝ้าอยู่หน้ากุฏิอดีตเจ้าอาวาสนะคะ
ก็คือเป็นชาวบ้านที่เขายังให้การสนับสนุนอดีตเจ้าอาวาส
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับนายเสน่ห์ลือมงคลเป็นรักษาการวัยยาวัจกรวัดค่ะ
นายเสน่ห์บอกว่า ในส่วนของวิหารหลวงปู่เงินรวมถึงกุฏิอดีตเจ้าอาวาส
ชาวบ้านยังอยู่กันเยอะเลย ก็ไปนอนเฝ้ากันทั้งคืนนะคะ
ส่วนเหตุการณ์เมื่อช่วงกลางวันเจ้าหน้าที่จะไปตัดกุญแจที่ล็อกประตูวิหาร
ตัดได้แค่ด้านนอกเพราะชาวบ้านอยู่ด้านในวิหารแล้วก็ล็อกจากด้านในด้วย
กุญแจด้านนอกได้ก็เข้าไปในวิหารไม่ได้อยู่ดี
ทองอยู่อันอยู่ข้างในวิหาร แล้วก็มีการใส่กุญแจด้านนอก ค่ะ ค่ะ ครับผม และส่วนกุฏิอดีตเจ้าวาดก็มีชาวบ้าน อ่าเขามารวมตัวกันรออยู่ที่กุฏิอดีตเจ้าวาดครับกรมบังคับคดีก็สั่งให้ตัด กุญแจด้านนอก อืม
ก็คือฝั่งอดีตเจ้าอาวาสอยู่ภายในวัดแล้ว
ไปยุ่งเกี่ยวกับวัดหรือว่าทรัพย์สินในวัด
ชาวบ้านก็เลยไปกันไปช่วยไม่ให้เข้าไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชาวบ้านบอกว่าก็ยังคงปักหลักรอดูสถานการณ์ต่อ
มันเป็นคดีที่ทางคณะกรรมการวัดชุดใหม่เขาจะตรวจสอบอดีตเจ้าอาวาส
แต่ยังมีญาติโยมที่เขาเริ่มสายศรัทธาเขาก็ไม่ยอมให้เข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินต่างอะไรพวกนี้นะครับ